พลังของโลกโซเชียลทุกวันนี้นะคะก่อให้เกิดผลดีต่างๆ มากมาย
พลังในการช่วยตามหาสิ่งต่างตามหาคนตามหาของ
และล่าสุดนะคะตามหาสุนัขตามหาเจ้าของให้สุนัขสิ
มีสุนัขตัวหนึ่งนะคะได้พลัดหลงตกลงไปจากรถรอเจ้าของอยู่นาน เจ็ด เดือนค่ะ
พลังโซเชียลช่วยกันแชร์ช่วยกันหาเจ้าของซิเป็นใครมาจากไหน
ในที่สุดได้พบหน้ากันแล้ว แล้วเรามีวินาทีประทับใจของทั้งคู่มาให้ดูกันด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพวินาทีที่นายถาวรสังบัวอายุ ห้าสิบ ปี
อาชีพเป็นเจ้าของสวนปามอยู่บ้านหมู่ สิบห้า ตำบลประสงค์
อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
เข้าลูบหัวลูบตัวสุนัขที่ตกรถหลงทาง
เฝ้าคอยเจ้าของนานกว่า เจ็ด เดือน ริมถนนสาย สี่ศูนย์
พื้นที่หมู่สิบ ตำบลควนทอง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถูกแชร์ลงในเครือข่ายสังคมออนไลน์
จนเป็นที่ฮือฮากันก่อนก็คือ สุนัขตัวนี้กลางคืนเนี่ยหลบเข้าไปหลับนอน
กลางวันเนี่ยจะออกไปนั่งเฝ้ารอตรงริมทางที่รถวิ่งผ่านไปมา
ก็มีการบันทึกภาพไว้นะครับ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับหลายคนมากๆเลย
ก่อนหน้านี้นี่นายถาวรนี่เขาว่าขับรถกระบะจากอำเภอท่าชนะไปเยี่ยมพ่อ

และเจ้าบิ๊กบูนะชื่อบิ๊กบูนะฮะ
หลุดจากเชือกที่ผูกไว้หลังรถหายไป
จนวันนี้ทราบข่าวจากว่ามีชาวบ้านเจอบิ๊กบู

ที่ริมถนนบริเวณสามแยกคลองเหลงหมู่ สิบ

จึงเดินทางมาติดต่อกับนายธงชัยใจสบายผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
เพื่อขอรับสุนัขกลับไปดูแลต่อไปครับ
ชาวบ้านระแวกนั้นก็ที่คอยดูแล
คอยทำที่พักพอหลบแดดฝนให้อาหารเจ้าบิ๊กบูนานเจ็ดเดือนเนี่ย

ในที่สุดก็ได้เจอกับเจ้าของแล้ว
ก่อนที่เจ้าของเนี่ยจะพาเจ้าบิ๊กบูค่ะขึ้นรถกลับบ้าน
ด้วยบรรยากาศมีความสุขทั้งคนแล้วก็ทั้งสุนัขด้วยละ ค่ะ อ่า
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานนะว่าช่วงแรกที่เจอกันเนี่ย
คือไม่ได้โผล่เข้ากอด